จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อเสนอแนะของคณะรัฐมนตรี

มีประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
ก็คือข้อที่ สิบหก บอกว่ารัฐธรรมนูญอยากจะให้แบ่งเป็นสองระยะนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์นี้นะคะว่าทำไมจะต้องเป็นสองระยะแล้วมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่านะคะ
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณก๊อฟคุณดาวครับ

เริ่มต้นเปิดทำการสัปดาห์นี้ต้องคุยเรื่องรัฐธรรมนูญต่อ
เพราะว่าประเทศไทยหลังจากนี้ไป หลังจากมีการเลือกตั้งแล้วมีคำถามเยอะว่าบ้านเมืองจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมไหมหรือจะมีปัญหาอีก
มีคำถามตามมาว่า รัฐบาลจะปล่อยมือให้การเมืองเต็มร้อย
หรือว่าเก็บอำนาจไว้ส่วนหนึ่ง ปล่อยให้การเมืองส่วนหนึ่ง
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะมีผล ต่อความขัดแย้งมากน้อยแค่ไหน
แล้วถ้าเมื่อการเมืองกลับมาขัดแย้งอีกหลังการเลือกตั้งแล้วจะทำยังไง
แล้วถ้ามีการสืบทอดอำนาจไว้ส่วนหนึ่งประชาชนจะยอมไหม
ทั้งหมดนี้เป็นโจทย์ที่ต้องที่ต้องกีดเส้นใต้เมืองไทยไว้ตั้งแต่วันนี้เลย
เรื่อง เรื่องประเด็นเรื่อง จะมีการสืบทอดอำนาจไหม
อันนี้น่าสนใจนะครับมีปรากฏการณ์เกิดขึ้น สองเรื่อง ในสัปดาห์ที่ผ่านมา
อดีตประธานกรรมธิการร่างรัฐมนูลชุดที่ถูกตีตกไปคราวที่แล้วนี่แหละครับ
แต่ว่าพอไปเปิดแถลงข่าวมันก็กลายมาเป็นข่าวพาดหัวใหญ่
อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ของไทยโพสต์ คอสชอยากอยู่ยาว
นี่ คอสชอยากอยู่ยาวนี่เป็นออก เป็นภาษาพาดหัวของไทยโพสต์
แต่ว่าจริงเนี่ย อาจารย์บวรศักดิ์พูดอย่างนี้
สมัยที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างแล้วถูกสภาปฏิรูปสปจคว่ำ ผมเสียใจแค่วันเดียว
คือวันอาทิตย์ที่หก พอกลับมาคิดได้ก็รู้ว่าเขาอยากอยู่ยาว
ยอมรับว่ามาตรงนี้ก็เปลืองตัวแต่ทำเพื่อชาติ ตอนนี้ก็มีความสุขดีได้เลี้ยงหลาน
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ คนให้ความสนใจกันพอสมควรว่า ระดับอาจารย์บวรศักดิ์
ที่ไปเป็นกรรมการร่วงร่างรัฐธรรมนูญกับเขา ยังออกมาบอกว่าคอสชอยากอยู่ยาว
จริงอยู่ครับโฆษกรัฐบาลโฆษกคอสชออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้ว
ปรากฏการณ์ที่สองที่คุณดาวบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า ในข้อเสนอ ของคอรมอสิบหกข้อ
ข้อที่สิบหกนั้นเนี่ยคนให้ความสำคัญมากที่สุด ถึงแม้จะไม่มีชัดเจนว่า
จะเสนอให้ทำอะไรยังไงแต่คล้ายๆกับว่า ในข้อเสนอนั้นเนี่ย
จะให้มี การ ร่างรัฐธรรมนุนออกมาเป็นสองขยัก
ขยักแรกก็คือว่าอย่าปล่อยมือเต็มที่ คงอำนาจของผู้มีอำนาจเดิมไว้ส่วนหนึ่ง
ให้การเมืองมีอำนาจส่วนหนึ่ง แล้วพอถึงช่วงที่สอง ปล่อยให้การเมือง
อยู่ในมือของนักการเมืองเต็มที่เป็นสองขยัก มีคนบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
รัฐมนูลประกาศออกมาก็ต้องใช้เหมือนเหมือนกันแต่ว่าเอาละ เรายังไม่รู้ว่า
ข้อเสนอที่ว่านี้จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
ถามว่า ถ้าจะคงอำนาจของผู้มีอำนาจปัจจุบันไว้ส่วนหนึ่ง ทำอะไรได้บ้าง
เขียนไว้ในรัฐมนูลยังไงได้บ้าง มีคนวิเคราะห์ว่าเขียนไว้อย่างนี้สิ
ให้สวมาจากการสรรหา ซึ่งก็ได้ยินแพลมๆมาแล้วว่าสมจะมาจากการสรรหา
เมื่อสวมาจากการสรรหาแล้วต่อมาก็คือว่า ให้สว มีอำนาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ได้ด้วย
ก็แปลว่าเวลาเลือกนายก

ของรัฐสภาคำว่ารัฐสภาก็คือสภาผู้แทนและวุฒิสภาสองสภามารวมกันเขาเรียกว่ารัฐสภา
ถ้าสวมีอำนาจ มาเลือกมีหน้าที่มาเลือกนายกได้โดยตรงก็แปลว่า ผู้มีอำนาจที่ตั้งสว
สามารถบอกสวได้เลยว่าให้เลือกใครเป็นนายก สมมุติว่าถ้าไปถึงจุดนี้
ตอนนี้มีสอสอห้าร้อยใช่ไหมล่ะครับ
มีสวสวสองร้อยใช่ไหมล่ะครับ
สองสภานี้รวมกันก็เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเสียงสามร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไปเลือกนายกได้เลยครับ
ก็แปลว่าสวมีทุนอยู่แล้ว
ไปหาจากสสอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นอย่างต่ำก็ได้สามร้อย
หาเกินไปกว่านั้นก็เกินครึ่ง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เลือกตั้งครั้งหน้าพักไหนที่ได้คะแนนมากที่สุด

ไม่มีทางที่จะมาเป็นรัฐบาลได้หรอกครับ
เพราะโหวตยังไงก็ผู้มีอำนาจตุนสวไว้แล้วสองร้อย
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้คุณทักษิณ บอกว่าอยากเจรจากับคอสช.
คสชปฏิเสธไปแล้วนะครับ
สูตรที่ให้สวมาจากการสรรหา และร่วมโหวตนายกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วให้เลือกตั้งกันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากพลเรือเอกสงัดชลออยู่
ปฏิรูปยึดอำนาจในตอนนั้นตั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ขึ้นมาเป็นนายกแล้วให้มีการร่างรัฐธรรมนูญ
ผู้เป็นประธานร่างรัฐธรรมนูลในขณะนั้น ดอกเตอร์จิตติติงสภัทรครับ
ท่านมาจากวงการตุลาการ มีนักกฎหมายหนุ่มๆหนุ่มใหญ่หน่อยอายุสี่สิบต้นๆร่วมร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อยู่ด้วยครับ ชื่อมีชัยรัชุพันธ์ครับ
อาจารย์มีชัยคนนี้แหละครับ เคยร่วมร่างรัฐมนูลที่ให้สวมาจากการสรรหา
แล้วให้สวโหวตเลือกนายกได้ด้วย ใครได้เป็นนายกล่ะครับ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรี มาจากคนนอก แล้วเป็นอยู่แปดปีครับ
ถามว่าประชาชนอึดอัดไหมล่ะครับไม่เลยครับ เพราะพลเอกเปรมเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต
เป็นที่ยอมรับ รัฐมนตรีคนไหนทุจริตพลเอกเปรมจัดการหมด แล้วก็ปรับคอรมอเอาออก
ฉะนั้นความเป็นนายกคนนอกของป๋าเปรมแปดปีนะครับ ไม่มีใครบ่นไม่มีใครแสดงท่าทีอึดอัด
เพราะคุณสมบัติส่วนตัวของพลเอกเปรม แต่คำถามก็คือว่า เราจะหาคนแบบพลเอกเปรมอย่างนั้นในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ได้ไหมล่ะครับ
นี่คือคำถามฉะนั้นที่บอกว่า รัฐธรรมนูญถ้าจะเขียนให้ถึงขั้นที่ว่าสวมาจากการสรรหารวบโหวตนายกรัฐมนตรีได้ด้วย
มีคนบอกเอ้าโหวตนายกได้แล้วเสียงข้างน้อยในสภาทำยังไงอ้าว ก็ไปเขียนเพิ่มเติมเหมือน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้นี่ครับว่า
เวลาลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจให้สวมาร่วมลงด้วยก็แปลว่าโหวตกันในรัฐสภา ก็ทำกันมาแล้วในสมัยนั้น
พลเอกเปรมอยู่แปดปีไม่มีถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้แต่ครั้งเดียวเพราะอะไรครับ เขาไปตีความกฎหมายกัน
ครั้งหนึ่ง พลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสาร ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ
รัฐสภาตีความยังไงรู้ไหมครับ บอกว่ากฎหมายเนี่ยให้อภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี
แต่พลเอกเปรมไม่ใช่คณะรัฐมนตรีพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีฉะนั้นอภิปรายพลเอกเปรมไม่ได้ครับ
ดูสิครับ มันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนี่ครับ นั่นเรียกว่าเป็นการคงอำนาจไว้ส่วนหนึ่ง
คำถามก็คือว่ารัฐมนูญฉบับนี้ จะเขียนให้ไปถึงจุดนั้นไหมล่ะครับ
ถ้าเขียนให้ไปถึงจุดนั้นมีสวมาจากการสัญหาโหวตเลือกตั้งนายกคนนอกได้ด้วย
โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ด้วย ฝ่ายการเมืองจะรับได้ไหม
ถ้าข่ายฝ่ายการเมืองรับไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นต่อ
แล้วถ้าฝ่ายการเมืองรับได้ ฝ่ายการเมืองรับได้ประชาชนจะคิดยังไง
ท่านคิดยังไงว่า ให้คงอำนาจปัจจุบันไว้ส่วนหนึ่ง
ปล่อยนักการเมืองเข้ามาส่วนหนึ่ง หรือจะปล่อยให้นักการเมืองเข้ามาเล่นกันอย่างเต็มที่
คนที่มีอำนาจปัจจุบันถอยออกมาเข้ากรมเข้ากองหมด
ประชาชนคิดยังไง วันที่ลงประชามติ ท่านก็ไปแสดงความคิดเห็นนั้นได้
เพราะว่าในที่สุดรัฐมนูลจะผ่านหรือไม่ผ่านก็อยู่ในมือประชาชน
และถ้ารัฐมนูลผ่าน มันจะเป็นยังไงรัฐมนูลไม่ผ่านเป็นยังไง
มีเรื่องจะต้องติดตามกันเยอะครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
เริ่มกันตั้งแต่สัปดาห์นี้แล้วนะคะ ที่กรทจะเริ่มพิจารณาเกี่ยวกับข้อเสนอแนะต่างๆ ครับ